ไม่

ให้เยอะ เดี๋ยวเอ็กเอ็กเอ็กทีนี้

คุณพูดเองเอง อันนั้นไม่ไม่ไม่เสียงนั้นไม่ดี
ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิด
ไม่ใช่เห็นฝนตกค่ะเยอะแยะก็เลยคุณคุณบัว

ถึงวันศุกร์หกโมงถึงเจ็ดโมงเช้านะครับ

นี้ที่บ้านฝนตกกันอย่างหนักหน่วงไหม
นี้รถติดไหมน้ำท่วมไหมเป็นยังไงกันบ้าง

หรือว่าน้ำท่วมขังกำลังรอระบายอยู่
ก็ส่งมาบอกเราได้ พูดถึงเรื่องนี้ก่อนเลยนะครับ
เมื่อวานนี้ฝนตกหนักมากนะครับ
ตั้งแต่ตอนหัวค่ำเลยของวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ
เรียกว่าจนเช้ามืดเนี่ยก็ยังตกอยู่นะฮะยังตกอยู่นะครับ
ส่งผลให้ถนนหลายพื้นที่ของกรุงเทพเนี่ยนะ
เกิดน้ำท่วมขังรอการระบาย

ทางกรทมนะฮะแจ้งว่ามีน้ำท่วมขังเนี่ยนะครับ
ประมาณ ยี่สิบสอง จุดนะฮะแห้งแล้ว สี่ จุด

มันฝนถล่มมากเลยนะ จริงเหรอ? สี่จุดนะครับ
ฝนรวมสูงสุดนะฮะอยู่ที่เขตประเวศนะครับปริมาณประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้ามิลลิเมตร
ห้วยขวางอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดห้า มิลลิเมตร
ลาดกระบังอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ
ทั้งนี้ในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพน้ำท่วมขังรอการระบาย
หลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นซอยรามคำแหง ยี่สิบสี่

มีน้ำท่วมขังนะครับเพราะระบายไม่ทันรออยู่
ถนนงามวงวานขาออกนะฮะน้ำท่วมเสมอทางเท้านะครับ
ผลโยธินช่วงสี่แยกรัชโยธิน
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รถเล็กควรวิ่งขวา
มีน้ำท่วมขังสูงในช่องทางซ้ายส่วนถนนศรีนคริน
นะครับบริเวณใต้ทางด่วนมอเตอร์เวย์มีน้ำท่วมสูง ห้าถึงสิบ เซนติเมตร

ถูกต้องนะครับก็เขาบอกว่าต้องระมัดระวังในการใช้เส้นทางสักนิดหนึ่งนะครับ
และเป็นเหตุให้สภาพการจราจรมีปัญหาติดขัดตอนนี้
ถนนรัชดาขาเข้ามุ่งหน้าแยกรัชดาลาดพร้าว
มีน้ำท่วมสองช่องทางเลย
ที่บริเวณหน้าสารอาญารัชดาใกล้บ้านคุณ

อีบ้านไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในศาล
แล้วก็ถนนลาดพร้าวนะฮะตั้งแต่ซอยเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้านะจนถึงแปดสิบ
มีน้ำท่วมสูง สิบถึงสิบห้า เซน
เมื่อวานนี้ความโชคดีในระหว่างที่ฝนตกคืออะไรรู้ไหม
ในกรุงเทพมหานครเนื่องจากมีมีแผ่นดินไหว

รู้สึกไหม ไม่รู้สึกเพราะหนูอยู่ชั้นล่างไงไม่ได้
แต่ก็คนที่แกรมมี่เนื่องจากแกรมมี่เนี่ย
ได้รับรู้สึกกัน

มึนหัวจริงประมาณสักนาทีกว่า
แต่เมื่อวานความโชคดีที่ฝนถล่มขนาดนั้น
แต่คนกรุงเทพไม่ค่อยโพสต์ด่าหรือไม่ค่อยโพสต์หานะไม่ค่อยโพสต์หาผู้ว่า
จากเมื่อวานเป็นวันที่คนหนีกลับบ้านเร็ว

หกโมงกว่าเนี่ยรถติดอยู่ช่วงหนึ่ง

เพราะว่าแผ่นดินไหวเมื่อวานนี้หลายคนเนี่ย

หลายที่ด้วยเนาะจริง
เมื่อวานนี้แผ่นดินไหวเนี่ยนะฮะขนาดเจ็ดริกเตอร์

จุดแปด แล้วก็เพิ่มความรุนแรงมาเป็นเจ็ดริกเตอร์
มันก็มีความหมายที่ค่อนข้างไม่ต่างกันเยอะ

คือมันส่งผลแรงส่งสะเทือนเนี่ย
มาถึงประเทศไทยที่จริงแล้วจุดเริ่มต้นของ

เป็นการที่เรียกว่าไหวในยิ่งใหญ่ในรอบปีนี้เลยนะฮะ
จริงแล้วพม่าเนี่ยเขาชินนะเขาชินกับแผ่นดินไหว
เนื่องจากโดยเฉพาะมันดาเลพุกามขึ้นไปตรงภาคแถวนั้น

ไม่เคยเจอพี่แต่เขาเป็นคนที่บริหารจัดการเนื่องจากโอเคแหละ
ด้วยเมืองที่แผ่นดินไหวตรงนี้มันยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างเยอะนัก
มันเป็นพื้นดินเรียบยังไม่มีตึกสูงโรงแรมก็เต็มที่ก็ห้าหกชั้น
มันไม่ได้แบบโอ้โหสูงสูงมากมาย
แต่ครั้งนี้ที่เรารู้สึกว่ามันแผ่นดินไหวเนี่ย
เรามีการแชร์ภาพกันเยอะเหมือนกันในเรื่อง
ถ้าสมมุติเราคิดถึงเมืองผู้กามเราจะคิดถึงทะเลเจดี

ไม่น่าจะทันเพราะว่าผู้กามเนี่ยเป็นอาณาจักรแห่งแรกของพม่า
แล้วมันสวยมากเวลาหน้าหนาวเนี่ยอากาศเหมือนอยู่อังกฤษ

ไม่ดีทั้งปีหน้าร้อนก็ร้อนสู้ตายอยู่แต่อากาศหนาวเนี่ยคุณต้องใส่โค้ท ใส่โค้ทได้เลย ว้า

ของเขาเนี่ยเป็นอิฐอิฐแดงๆเนี่ยมันเนื่องจากเป็นอิฐที่เขาก่อสร้างกันมาเป็นพันๆปีเนี่ยมันอยู่
เป็นพันปีไม่เคยถล่มอะมาปีนี้ถล่ม ไม่มีผัว ไม่แล้วผัวคุณอยู่ที่นี่ใช่ไหม อยู่เมืองนี้ป่ะ เราเรียกว่าอะไรเพื่อนชาย ไม่เพื่อนเพื่อนเป็นเจ้าของรีสอร์ทเป็นเจ้า
ของโรงแรมอยู่เยอะเขาก็บอกว่าไอ้ตรงเจดีย์อะเขาก็เสียใจกันพอสมควร อีแองจี้เสียบปาก แล้วเขาเป็นยังไงบ้างเขาว่าไงบ้างคะ อ่า แองจี้ทำอะไรอะปิดปาก แล้วเมา เหรอ คันปากพอดีอยากพูด จ้าจ้า กำลังเสียมอยู่กำลังเสียมอยู่ คันปากยิบยิบยิบ ยิบยิบ ยิบยิบ ชอบ ชอบเอไออะก็เพื่อน เขารอรอให้เขามา
ที่สำนักข่าวท้องถิ่นประเทศเมียนมาร์เขาบอกผลกระทบจากแผ่นดินไหวดังกล่าวเนี่ย

มาใหม่ๆเนี่ยทุกคนก็จะสร้างแต่เจดีเจดีแล้วเป็นเจดี องค์นี้ของคนนี้องค์นี้ของคนนี้องค์นี้ของคนนี้อะไรอย่างนี้ กษัตริย์องค์หนึ่งก็สร้างอาณาจักรก็สร้างเจดี ประชาชน
ก็จ้างได้ถ้าสมมุติคุณมีเงินคุณก็สร้างได้ ซึ่งเนี่ยแหละ คนพม่าร้องไห้เลยนะฮะ
อยถล่มแม้กระทั่งคนทั่วโลกเนี่ยเมืองแห่งทะเลเจดีมันจะไม่ใช่เมืองแห่งทะเลเจดีอีกแล้ว
เพราะว่าหายกันไปทีเนี่ยเยอะเหมือนกัน
แล้วทั้งหมดศูนย์กลางของแผ่นดินไหว
มันอยู่ใกล้เมืองลุงริมฝั่งแม่น้ำอิรวดีเนี่ย

แล้วก็เป็นเมืองที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งหนึ่ง
ที่กำลังจะขึ้นเป็นมรดกโลกด้วยซ้ำไป
โอ้ยเสียดายมาก อืม ฮะ
คือแผ่นดินไหวเนี่ยถ้าสมมุติภาคเหนือของประเทศไทยเนี่ย

แล้วก็คุณคิดดูว่ามันมาถึงกรุงเทพ

ทุกคนกำลังแบบพูดถึงในเรื่องของแผ่นดินไหวอยู่ ใช่คือคือไหวสั่นเลย
คุณคิดดูมันมาถึงวิภาวดีรังสิต
แต่รอบนี้คือจริงจุดศูนย์กลางมันห่างจากเมืองไทยแค่แบบสี่ร้อยใช่ไหมคะกิโลเมตรไม่ไกลมากเลย
มาถึงแม่ห้องศร แม่ห้องศรเนี่ยสี่ร้อย
ไม่เท่านั้นนะฮะที่เรานอกจากกรุงเทพกรุงทากาบังกราเทศก็รู้สึกอย่างหนัก

แล้วก็เมืองโกกาต้าในอินเดีย
โดยแรง สั่น นี่ ตึกสั่นมูรี่กระเพื่อมกระเพื่อม สีลมกระเพื่อมนะมูรี่กระเพื่อม สีลมใช่ไหม นะ
แล้วก็เมียนมาทางบอกว่าแรงสั่นสะเทือนแผ่นดินไหวรู้สึกได้ไกลทั้งทั่วภาคใต้ภาคตะวันตกเฉียงใต้ของบังกลาเทศ
ซึ่งมีพรมแดนติดกับเมียนมาร์
ตอนนี้ผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยอย่างน้อยนะตอนนี้นะฮะยี่สิบคน

แต่ยังไม่มีเสียชีวิต ยังไม่มีการ

มีเสียชีวิตด้วย สองคนก็ยังไม่ได้เยอะมากนะฮะ

ก็ไหวเหมือนกัน ก็แผ่นดินไหว
แต่อันนี้น่ะ ร้อยยี่สิบศพนะ
มันเกิดอะไรขึ้นกับโลกนี้

เร่งช่วยผู้ประสบภัยที่ร้อย

เนื่องจากเมียนมาร์เนี่ยมันไม่ค่อยมีตึกลาบ้านช่อง
แต่ที่อิตาลีตรงนี้มันตึกลาบ้านช่องเยอะ

มันเป็นเมืองนะฮะแถบเทือกเขา
ทางภาคกลางของอิตาลีเนี่ยที่พังถล่มจาก

แต่มันลึกลงไปแค่สิบกิโล
มันก็เลยแรงเยอะกว่ามั้งข้างบน
รัฐมนตรีของเขาเนี่ยได้ประกาศ

ขึ้นไปแตะอย่างน้อยนะฮะอย่างน้อย

ร้อยยี่สิบ คน โอ้โหที่สูญหายอีกใช่ไหม

ตอนพม่าเนี่ยมันยังเกิดตอนเย็น

แต่เนี่ยแรงสั่นสะเทือนของเขาเนี่ย

ที่ชาวบ้านทุกคนกำลังหลับไหลกันอยู่เนี่ย
แล้วก็ได้ เขย่าบ้านเรือนพังราบถนนพังเสียหาย
แล้วก็กลุ่มก้อนชุมชนที่อยู่ห่างจากกรุงโรม
ไปทางตะวันออกเนี่ยราวหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรเนี่ย

โดยพรานุภาพของมันเนี่ยสามารถรับรู้ได้ไกลถึงโบโลยั่งนะฮะทางเหนือของ
ทางเหนือของเนเปิ้ลนะฮะทางใต้ของประเทศเนี่ย
ที่แต่ละเมืองอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางราวๆสองร้อยยี่สิบกิโลเมตร
ตอนนี้ใช้ทั้งทหารเครื่องมือหนักถูกระดมพลลงพื้นที่เกิดเหตุ
ส่วนกระทรวงการคลังนี้เขาตอนนี้เขาอนุมัติเงินมาแล้ว สองร้อยสามสิบห้า
ล้านยูโรในกองทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะฮะ
แล้วก็แน่นอนตอนนี้มันก็เป็นเรื่องที่คุณดูสิ
อันนี้คือผลผลที่ว่า โอ้โหตอนนี้เหลือแค่กำแพงบ้านกับประตูบ้าน
เมื่อวานตอนแรกที่เขาประกาศยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยเจ็ดสิบสามศพ
ณตอนนี้ สิบสอง ชั่วโมงผ่านไปนะฮะหลังเกิดแผ่นดินไหวเนี่ย
เมืองนี้ถ้าสมมุติจริงแล้วมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวเพราะว่า
เมืองนี้เป็นบ้านพักตักอากาศ
ส่วนใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นในการที่จะประเมินว่า
ทั้งหมดผู้เสียชีวิตเสียหายไปเท่าไหร่

เพราะว่ามันมีนักท่องเที่ยวที่มาแล้วก็ออกมามาแล้วก็ออกเยอะเหมือนกัน
แต่เมื่อคืนเห็นบอกว่ามีตอนสองทุ่มครึ่ง

แต่ว่าเขายังไม่ได้ประกาศเตือนซึนามิ

นะฮะ เออทำไมมันไหวกันไปเรื่อยเลยนะ

แต่ว่าเมื่อวาน แต่เมื่อวานเนี่ยคุยกับหมอช้างอะ เดียวกันหมดเลย

คือจริงแล้วเขาทายกันมาตั้งนานแล้ว
อาจารย์ช้างว่าเดือนนี้สิงหาเนี่ยจะมีแผ่นดินไหว

ก็เลยเหมือนกับเป็นแก๊สกับประกายไฟ

แล้วก็คิดดูว่าแรงสั่นสะเทือนครั้งนี้

เกาะสุมาตรายังห้าจุดกว่าลิตรใช่ไหมครับ

ทำไมมันเกิดวันเดียวกันแล้วเกือบทุกมุมของโลก
มันน่าจะเป็นเส้นวงแหวน
อยู่ใน รอบอันนั้นพอดีใช่ไหม วงแหวน
มันจะเป็นรอบของเขา กระเพื่อม ขยื่นพอดี กระเพื่อมกระเพื่อมต่อ
มันก็ต่อไปเรื่อยเพราะฉะนั้นก็ว่ากันไปฮะ
อีกหนึ่งข่าวหน้าหนึ่งไทยรัฐนะคะ
สาวธอมฮิตแห่ตัดนมทิ้ง
ฟิตกล้ามเพิ่ม สามสิบ เท่าเลยนะคะ
ผู้ชายนายะก็เฉาะจิมมิไปนะคะ
ทั้งไทยทั้งต่างประเทศเนี่ยต้องบอกเลยว่าต่อปีนึงเนี่ยเป็นพันเลยนะคะ
คือต้องบอกว่ากระแสจากปกติเลย
ถ้าเป็นชายเปลี่ยนเป็นหญิงเนี่ยเราก็มีโอกาสได้เห็นกันอยู่บ่อยก่อนหน้านี้อยู่แล้วถูกไหมคะ

เรื่องของการข้ามเพศในปัจจุบันนั้นถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนยอมรับกันมากขึ้น
ทำให้มีกลุ่มข้ามเพศเนี่ยมีการทำศัลยกรรมแปลงเพศกันมากขึ้นค่ะ
โดยในประเทศไทยพบว่ามีการทำศัลยกรรมเพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นปีละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คนนะคะ
จากเมื่อก่อนพบว่าการทำศัลยกรรมอยู่ที่หกร้อยคนต่อปีตอนนี้ขยับเป็น หนึ่งพัน คนแล้ว
และส่วนใหญ่ในการทำศัลยกรรมเนี่ยพบว่ามีทั้งคนไทยและชาวต่างชาติทำศัลยกรรม
แต่ส่วนมากเลยนะคะในเมืองไทยเนี่ยต่างชาติเข้ามาทำในเมืองไทยเยอะมากกว่า อืม
เขาบอกอย่างนั้นเลยซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีการแพงเพศจากชายให้กลายเป็นหญิงมากกว่า
ก่อนจะมีการทำศัลยกรรมเนี่ยแพทย์ก็ต้องต้องเช็คก่อนว่าคนที่มีความประสงค์ในการที่จะแปลงเพศนั้นน่ะ
เขาต้องการที่จะเป็นเพศนั้นจริงหรือเปล่า
ต้องใช้ชีวิตในการที่มีเพศนั้นอยู่เนี่ยหนึ่งปีร่วมกับการรับประทานฮอร์โมนนะคะ
เพื่อปรับสภาพร่างกายว่าในหนึ่งปีนั้นคุณรับสภาพได้ไหมเสียงที่เปลี่ยนไปเป็นยังไง
ถ้าสมมุติว่าเทคฮอร์โมนเข้าไปแล้วถ้ารับได้เนี่ยก็คือจะมีการยอมรับจากการแพทย์นะคะ
ว่าคุณสามารถที่จะแปลงเพศได้ ส่วนผู้หญิงเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องของการผ่าตัดแปลงเพศได้รับความนิยมน้อยหน่อย อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่ผู้หญิงที่ต้องการทำศัลยกรรมต่ออวัยเพศส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ
มีความปรารถนาเพียงให้สามารถยืนปัสสาวะได้เหมือนผู้ชายแค่นั้นเอง

ใช่เขาต้องการแค่นั้น เหมือนวูดดี้อะ
ผมเคยเจอคนหนึ่งไปต่อมาท้าผมด้วย
ทำไม ยืนฉี่แข่งกันไหมว่าใครไกล ว่า
ตายแล้ว จริง

ดูสิ ว้าย นี่
นี่คุณนี่ นี่ คือผู้หญิงครับ คุณ ชิน เป็นไง ล่ะ เท่ เลยอ๋

คือแค่ตัดหน้าอกทิ้งอย่างเดียวแล้วก็เล่นกล้าม
คนนี้ยังมีมดลูกอยู่แต่ว่า นี่ไงรูปอยู่นี่ไง เท่มาก

แต่ว่าคนนี้ที่ผมรู้จักคือคุณชินเนี่ยนะฮะ
แกบอกเลยว่าตอนนี้แกยังมีมดลูกอยู่

ไม่อย่างนั้นเนี่ยไอ้เทสโทสโลนที่ใส่เข้าไปเนี่ย

มันจะทำให้เป็นมะเร็งได้ในรังไข่หรือหรือมดลูกอะไรอย่างนี้

แตกนะเธอ นี่แต่เขาบอกว่าการผ่าตัด

พระเจ้าอเล็กซานเดอร์นู่นนะคะมาแต่สมัยกรุงโรมกรุงโรมันแล้วกัน
นี่เธอไม่เคยอ่านหนังสือคัมภีร์อังกุระอาเหรอ

ถ้าวันหนึ่งหญิงดูไม่รู้ว่าหญิงเป็นหญิงชายเป็นชาย
นั่นคือหนึ่งในสัญลักษณ์โลกแตกกระเทยอย่างพวกเราเนี่ย
หรือทอมดี้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์โลกแตก
แต่เขาบอกว่าอีกจุดหนึ่งถ้าสมมุติโลกจะวิกฤตมาก

ตก งานงอกเลยอันนั้นอันนั้นแปลกประหลาดไปแล้วนะ

แต่คราวนี้เธอจะผ่าตัดแปลงเพศตามคุณนายม้าหรือเปล่า

ผมกลัวผมจะเป็นอย่างนั้นจริง
เดี๋ยวคนเชื่อไม่ว่าแต่จะเป็นอย่างนั้นได้ยังไง

นี่แต่ต้องบอกก่อนเรื่องของการผ่าตัด
อวัยวะเพศชายในเพศหญิงเนี่ย
จะมีประสิทธิภาพในการใช้เพื่อมีเพศสัมพันธ์

ก็ไม่ได้ดีมากไงประมาณแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์

เอาอย่างนี้เธอดูน้องฟิล์มมิสทิฟฟานี่สิ

ถ้าหล่อนว่าหล่อนสวยแล้วเธอเจอยายฟิล์มนะ
ทุกอย่างแบบงานเป๊ะ
เมื่อก่อนเรารู้สึกว่ายายปอยตีชดาสวยถูกต้องไหม
โอ้โหเธอเจอไอ้ฟิล์มเนี่ยเด็กกว่านั่นกว่าสวยจริง
ไปที่ไทยรัฐหน้าหนึ่งช่วงนี้นายกเป็นข่าวบ่อยนะฮะ
เพราะวันก่อนนอกจากนายกเป็นคนตลกแล้ว
เนี่ย นายกยังบอกว่าผมเป็นทหารขี้โมโหไม่ใช่นัก การเมือง นี่อย่างนี้นักการเมืองดีแต่พูดพูดพูดพูด พูด นี่ วัน นั้นนายกนักข่าวไป เป็นคนตลก นี่ไง นั่นไงนั่นไงนั่นไงนั่น นั่น นั่น อืมแน่ ๆๆๆต้องทำเสียงเหมือนด้วยนะ แล้ว ยังไงแล้วยัง ไงแล้วยังไง
ไปเปิดไปเปิด เอาคุณไปปรับทัศนคติเขาหน่อยแล้วเนี่ย โดนแน่โดนแน่ เชิญครับ ก็วันนั้นเห็นไหมนายกถามเรื่องอะไรบอกมาสิ ถามกันอยู่นั่นแหละสืบทอดอำ
ถือถามทำไมถามทำไม ผมเป็นทหารขี้โมโห ผมไม่ใช่นักการเมืองพูดไปเรื่อยนี่ผมมีความจริงใจ คุณจำเขาพูดได้หมดเลย จำคำพูด
เช้ามาจะต้องดูว่านายกพูดอะไรวันนี้ ฉันชอบฉัน เอฟ ซี นายกตู่ เป็นเอฟ ซี ชอบดูมากนะชอบดูคลิป เอฟ ซี นายกตู่ ล่าสุดอารมณ์แกคงดีขึ้นแล้ว คุณมีอะไรเขาเปล่า ดูตลอดจ้ะแล้วนายกไปทำอะไรคะอันนี้
นายกพลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ยก็คงจะวันนี้ไทยรัฐหน้าหนึ่งลงเลย
ลงมือปรุงแกงอ่อมไก่แล้วก็ตำส้มตำด้วยตัวเอง
นะฮะก่อนนำบรรดารัฐมนตรีเนี่ยชิม
แล้วคุณคิดว่ารัฐมนตรีจะต้องบอกอร่อยไหมนายกทำ

ไม่อร่อยก็ปรับทัศนคติสักนิดนึง

คือท่านเดินทางไปดูโครงการของร้อยเอ็ดเกี่ยวกับการพัฒนาร้อยเอ็ด
เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วก็ในโอกาสนี้
เมื่อวานนายกก็ลงร้อยเอ็ดเลยอารมณ์คงดี
เพราะว่าคนอย่าไปถามแกเรื่องสืบทอดอำนาจเยอะ
ถามก็อยู่นั่นแหละถามทำไมถามนี่มาเดี๋ยว

วิจารณ์กันหนักเลยพิธีแก้กรรม

ฝ่าเท้ารูปหน้าไม่ใช่เท้าเลยนะสองหน้าอย่างนี้ด้วย
ไม่รู้ฝ่าเท้าเราหรือฝ่าเท้า เก่งจริง
ให้เป็นผู้ชายอย่างนี้เนอะ โอ้ยอันนี้อาจจะยาก
เดี๋ยวกลับมา
กลับมากันเมื่อวานแชร์กันเยอะเหลือเกิน
แต่ก่อนอื่นไปลุงเจ็ดสิบก่อนไหม

สมัยนี้เขาอยู่กับตุ๊กตายางกันแล้วนะ

เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมาเล่าเรื่องลุงเจ็ดสิบก่อนเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน
จมอยู่ความเศร้าหลังคู่ชีวิตตายจากไปนะครับ
แกก็เลยไปทุ่มเงินเป็นแสนนะฮะไปซื้อตุ๊กตายาง
เป็นตัวแทนของเมียรักคุณผู้ชมนะฮะ
อยู่กินด้วยกันพร้อมเชื่อว่าวิญญาณเมียเนี่ยนะฮะ

แต่ตอนนี้ยิ่งเศร้าหนักเพราะตุ๊กตาเนี่ยนะฮะเสื่อมสภาพลงไป

อันนี้ที่ประเทศจีนใช่ไหมคะ นะฮะใช่นะครับ
บอกว่าเป็นเรื่องราวที่ชวนอึ้งแล้วก็ปนเศร้าของนายจางชาวจีน
วัย เจ็ดสิบ ปี ได้สูญเสียภรรยาไปอย่างไม่หวนกลับนะ

อยู่กินด้วยกันเพียงสองคนเท่านั้นนะครับ

ความรักความผูกพันที่นายจางวิภรรยามีมากเหลือเกิน

เขาก็เลยทุ่มเงินหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหยวนหรือว่าประมาณแปดหมื่นบาท
ไปซื้อตุ๊กตายางนะครับเป็นผู้หญิงสาวนะฮะมาเป็นตัวแทนของภรรยา
จับตุ๊กตานอนบนเตียงปรณิบัติพัดวี

ใช้ชีวิตกับเมียตุ๊กตาแบบนี้มาร่วมปีนะ
ซึ่งในจางเองก็เชื่อว่าวิญญาณของภรรยาของเขาที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
สิงอยู่ในตุ๊กตายางตัวนี้เนี่ยแหละครับ หลังจากนั้นความทุกข์เขายิ่งทวีคูณมากขึ้นไปนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่ามันเริ่มเสื่อมสภาพนะฮะมีลวด

นิ้ว นางก็เสียใจว่าเหมือนกับนางกำลังจะเสียเมียรักไปอีกครั้งแล้ว

หลังจากนั้นนางไม่รู้จะทำยังไงนางก็เลยกำลังจะฟ้องบริษัทที่สร้างตุ๊กตายางขึ้นมาว่า
ทำไมทำให้มันเสื่อมสภาพเร็วแบบนี้

ตุ๊กตายางนิ้วลวดพุ่งมาออกมาอย่างนี้

ไม่รู้นิ้วอย่างเดียวหรือเปล่าด้วยที่ รูดออกมาอุ้ย
แต่อีกหน่อยเห็นไหมเขาบอกว่าทุกวันนี้คนแก่อีกหน่อย

แต่ทุกวันนี้มนุษย์เนี่ยนะฮะเขามีการวิจัยมาแล้วว่า
เริ่มจะอยู่กับตุ๊กตายางมากขึ้น
เพราะว่าปัจจุบันคนที่แต่งงานกันเป็นคู่กันเนี่ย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

อะไรที่เหมือนคนน่ะเธอ เหมือนมากเหมือนมาก จริง พี่หนุ่มเคยซื้อ

แล้วพี่เลือกสีผิวเลือกทุกอย่างเองหมดเลย
คน

ก่อนดีกว่าใช่ไหมหาคนคุยด้วยดีกว่าไม่ต้องเสียถึงสองแสน

ใช้ฝ่าเท้ารูปหน้าถีบหลัง

อยากให้สองสองหน้าอย่างนี้

อาจารย์ชื่ออาจารย์เอตาทิพย์

คือมันเป็นคลิปวีดีโอที่เมื่อวานมีการแชร์กันในโลกออนไลน์เยอะเหลือเกินฮะ
เป็นความเชื่อศัยศาสตร์สุดแปลกเลย
ออนไลน์ตอนนี้ตื่นว่าเฮ้ยมันคืออะไรกันแน่
มันแชร์กันมหาศาลเลย
เป็นคลิปบาธาบำบัด

คือวิธีของเขาเนี่ยจะใช้ฝ่าเท้าเหยียบตามจุดต่าง

ซึ่งโอเคล่ะเชียงใหม่มีเว้ย

เชียงใหม่เนี่ยเขามีเป็นเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านคุณจำไม่ได้เหรอที่
ต้องเอาเท้าไปอังกับไฟ

วิชาโบราณ เขาจะเหยียบไปบนคาน

หน้าที่หน้าไง คือในคลิปเนี่ย

เขาอาจจะต้องแบบมีอะไรอย่างนี้

อย่างแรกเลยก็ต้องนั่งหันหลังแล้วก็พนมมือ
หลังจากนั้นอาจารย์เอตาทิพย์จะนั่งอยู่บนโซฟาเธอ
แล้วก็จะใช้ฝ่าเท้าเนี่ยเหยียบ

ยังที่เอาน้ำมันประพรมเพราะว่าพิธี

บางคลิปอาจารย์ก็จะให้ลูกศิษย์นอนลาบลงกับพื้น

ไปบนหนังหน้า หนังหน้าคือแค่หลังกับหน้า เอออาจารย์เอตาทิพย์บอกอย่าง
เป็นการแก้กรรม นะฮะ รักษาความเจ็บปวดและบำบัด สิ่งที่ได้ได้อะไร ได้อะไรเนี่ยอยากรู้ได้อะไร มันเจ็บมันหาย ได้ใช่ไหมมันจะ ไปรักษายังไงวะเอาเท้าลูบหน้า ปวดหลังปวดอะไรเงี้ยเอาเท้า ลูบ เออ เออ มันยังไง นั่นน่ะสิ ซึ่ง คนเขาก็พูดเลยว่าแม่งงมงาย มัน งมงาย มันไม่สามารถรักษาเจ็บปวดได้จริงหรอกขณะที่บางส่วนบอ กว่าเฮ้ยพิธีอย่างน้อยก็จะทำให้ผู้มารักษา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เออ
อันนั้นจริงอันนั้นของจริง

จะเป็นแผ่นเหล็กร้อนเลยวางอยู่บนเตาไฟแล้วก็เอาเท้าเนี่ยเหยียบไปบนไฟเตาไฟเนี่ย
เหล็กเนี่ยร้อนอย่างเงี้ยแล้วก็มาเหยียบหน้า
พังสิ อุตริวิชาเออ อาจารย์เอตาทิพย์
อยู่จังหวัดอะไรอาจารย์เอตาทิพย์ จังหวัด ที่ไหน
ค่ะเขาคิดเองนะเขาบอกช่วยอ่านให้หน่อยค่ะ
จริงเดี๋ยวเย็นมันก็ไม่มีแรงแล้วเนี่ย
วันนี้ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดนี่ไง
อีสานใต้ฝนตกทั้งวันทั้งคืนใจมา

ไม่บอกมาเดี๋ยว เดี๋ยวคนก็ไปหาแล้วว่าอยู่ที่ไหนคนไปเยอะเดี๋ยว เอามามูไหม
มามูไนท์ไหมล่ะ เอามามูไน ไว้ก่อน

มะพร้าวก้นสาวลูกละ

ที่สวนนงนุษย์ ใช่ที่สวนนงนุษย์จังหวัดชนบุรีนี่แหละ
เนี่ยมะพร้าวก้นสาวหรือว่ามะพร้าวทะเลนะคะ
ราคาลูกละสามหมื่นบาทนะคะ
ต้องปลูกไม่ใช่ห้าหกปีปลูกขึ้นนะ
ปลูก สามสิบ ปีขึ้นไปผลถึงจะได้ชิมนะคะ
รสชาติต้องบอกเลยว่าเนื้อหวานนุ่มหอมมันเลย

โอ้ตายหนุ่มฉันว่าหนุ่มไปก่อนฉันอะ
ฉันจะส่งเธอไปรักษากับอาจารย์เอตาทิพย์ก่อน ต้องบอกว่าได้ตกผลเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเป็นต้นของ
ประเทศไทยลูกที่แปดอีกนะคะพี่ ใช่ลูกที่ แปดนะเนี่ย ลูกที่ แปดคนก็ต้องไปแห่รอที่จะชิมมะพร้าวทะเลหรืออ๋อเหรอ ตั้งแต่ประเทศไทยปลูกมาเพิ่งแบบว่า เออ ลูกที่แปด
นำออกมาให้ชิมมีอายุ สามสิบเก้า ปีนะคะขนาดเนี่ยใหญ่มากอายุ สอง ปี สี่ เดือน สิบสี่ วัน
น้ำหนักผลทั้งเปลือกเลย ยี่สิบจุดห้า กิโลกรัมค่ะ
แล้วถ้าน้ำหนักของผลไม่รวมเปลือกก็สิบเอ็ดกิโลแล้วนะ

เท่าไหร่นะ โอ้ เธอพูด ทำไมอะ ไอ้ ไม่ใช่ฉันเพิ่งสามสิบเจ็ด ฉันบวกลบคูณหาร ดีกว่า เออเช้าเช้า สามสิบ เก้าปี สามสิบ เก้า นะ สามสิบเก้า เออรู้อายุหมดเลย เนี่ยกำลังงงอยู่ใช่ไหม อะ เขาบอกว่าเวลาที่จะกินเนี่ยต้องใช้เวลาผ่ากว่าสิบนาทีเลยนะคะ กำลังบวกลบคูณ หาร
เนื่องจากว่าผลมีขนาดใหญ่มากแล้วก็เปลือกกะลาเนี่ยมีความแข็ง มากเขาล้อมคอก

ราคามันแพงใบสันเหรอทำไมมายืนอยู่งั้น

ก็เป็นแบบลักษณะเป็นรูปพัด
ก็จะมีเพศแยกออกไปคนละต้นนะ
เพศเมียก็จะไม่ให้ผลจนกว่าจะอายุสามสิบขึ้นไป
บางต้นอาจจะมีระยะเวลาถึงร้อยปีก็มีนะ

เป็นร้อยปีเลยนะคะบางลูกก็ต้องบอกเลยราคาแพงมาก

มดดำก็เป็นนี่ไงฤทธิ์สีดวงในคอ เหรอ แองจี้มีคน
บอกเธอเอาฝาหม้อมาติดใส่หัวทำไม ใบบัว ใบบัว
มีอะไร นุ่นวรนุชให้มานะคะ สว่าง เอาคุณไอ้นุ่นให้มาเหรอ อืม พิศวาส
โอเคปิดเบรกไหมปิดเบรกนะ
ช่วงหน้านะฮะแอนทองผสมนะครับ
คุกเข่าจัดชุดให้คุณณเดชนยายาแบบไม่ถือตัว

แต่ฉันอยากจะรู้อีกเรื่องหนึ่งนี่ไงหน้าหนึ่งไทยรัฐเนี่ย

จังเลยอะ นี่น้องฟิล์ม เขาบอกมา เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
ครับ กลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อค่ะ

ไม่จริงเราเห็นภาพจากอินสตาแกรมนะคะหลายครั้งแล้ว
ที่แบบว่าวันนั้นก็จะมีการแบบว่า fitting ไม่ว่าจะเป็นงาน fitting
หรือว่าอะไรก็แล้วแต่กับละครของคุณแอนทองผสม
เขาก็ลงไปทำหน้าที่แบบเต็มที่มาก

คุณแอนก็คุกเข่าลงไปจัดชุดให้ไม่ถือตัว

หลายคนก็ชื่นชมนะคะบอกโอ้ยพูดจา
ใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างเลยลงทุนคุกเข่าให้
ให้คุณณเดชนกับคุณยาย่าทำเองกับมือ
ไม่ต้องรอให้แบบต้องเรียกทีมงาน
แท่นเป็นผู้จัดละครมือทองอีกคนนะสำหรับคุณแอนทองผสม
ที่ตั้งแต่หันมาเอาดีทางด้านงานเบื้องหลัง
ไม่ว่าจะหยิบจับทำละครเรื่องไหน
ดังหมดนะคะดังเป็นพลุแตกหมดเลย
เพราะว่าเจ้าตัวเป็นผู้จัดที่ใส่ใจทุกรายละเอียดนี่แหละ
ทุกขั้นตอนเลยเพื่อให้ละครออกมาดี
ล่าสุดก็มีการดึงตัวซุปตาคู่จิ้น

และคุณยาย่าอุรัสยามาประกบคู่กัน
ในละครรักโรแมนติกเลยเรื่อง
สึงขั้นกับลงทุนคู่ข่าวจัดให้เลย

เด็กชายคนนี้เป็นตอนอายุประมาณสามเดือน

ว่าเอ๊ะทำไมฝ่ายหญิงถึงเพิ่งจะออกมาพูดณวันนี้ หลายๆคนเขาก็เลยจับตามองเหมือนกันว่า
ผู้ชายเนี่ยเป็นดาราถูกต้องไหมฮะในขณะที่เขาถามว่าแล้วไปรู้จักมักจีกันได้ยังไงระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงผู้

ส่วนผู้หญิงเนี่ยเป็นครูฝึกหัด

ครูฝึกหัดกับนักเรียนก็เกิดรักขึ้นมาซึ่งมันปก
มันเป็นเรื่องปกติซึ่งสังคมทุกวันนี้ปกติ
เหมือนเรื่องที่ เหมือนเรื่องที่เราเคยเล่นเลยค่ะ Friday กับ Friday คุณ

จนในที่สุดเนี่ย เขาก็เกิดอะก็ท้อง

ฝ่ายหญิงตอนนั้นอายุคุณคิดถึงตอนเด็กอายุสิบแปด ก็เกิดอาการช็อก

ก็ต้องแต่งงานก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
โดยที่แม่ฝ่ายชายไม่รู้รู้แต่พ่อแม่ฝ่ายหญิง
เพราะเด็กผู้ชายอายุสิบแปดไม่กล้าบอกแม่ตัวเองหรอกผมจะแต่งงานแล้วนะครับเพราะแม่คงไม่ให้แต่ง ยังไม่ได้ทำงานยังเรียนหนังสืออยู่เลย อันนี้เมื่อวานก็
เป็นครั้งแรกที่น้องเขาออกมาพูดนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนนะฮะเดี๋ยวดูก่อน นี่แต่ก็เป็นถือว่าเป็นดาราที่หล่อเลยล่ะตอนกำลังจะเป็นพระเอกตอนนี้อนาคตก็ไม่รู้จะดับ แต่วันนี้ฝ่ายหญิงจะออกกับคุณอีก เดี๋ยวมาว่ากัน
วูบหรือเปล่านะ มาหาพี่สิ มาหาพี่โอ้ไม่น่าเขาจะมาหาพี่อยู่เนี่ย ออมสุชาไปทำอะไรคะ อ้าวออมสุชา น้องออมสุชานี่ต้องยอมรับว่า
ไปมีคนโพสต์ว่านางถูกหวย อยู่ถูกหวย ถูกลอตเตอรี่เนี่ยแหละ ก็บอกว่านางตัดสินใจซื้อสลากกิน ถูกหวยอะไรอะ จริงหรือเปล่า

ก็โพสต์ข้อความสุดดีใจที่ได้ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวเหมือนคนอื่น

แล้วก็ออมคิดว่าเลขท้ายคือเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง
แต่มันไม่ใช่ ไม่ใช่มันต้องเป็นสามตัวลูกถ้าแบบ

ถึงว่าไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วเอาเลขนี้กลับมาแล้วมาซื้อที่เมืองไทย
มีคนออกมาเตือนนางก็เหมือนหน้าแตกนั่นแหละ
คุณรู้ไหมว่ายังไม่มีคนขึ้นไปรับเงินอีกกี่รางวัล

แต่รอบรางวัลที่หนึ่งสมมุติเราสามคนอย่างนี้

ลงทุนซื้อกันหนึ่งชุดลอตเตอรี่ลอตเตอรี่หนึ่งชุดมันมีสิบใบ

เธอบอกว่าเธอมีเงินเราอ่านรถเมย์สี่กัญชัยสี่

ปรากฏว่าลอตเตอรี่ใบละแปดสิบบาท

แล้วจะแบ่งกันอีท่าไหนล่ะทีนี้

เพื่อนที่เป็นเพื่อนสนิทกันมาสามคน

ปรากฏว่าจากที่ซื้อมาแปดร้อยกว่าบาท
ก็กลายเป็นมูลค่าสามสิบล้านบาท อืม

คนึงนิดคชาพากัญชัย

คชาพาออกเงินน้อยหน่อยก็เอาไปสองใบ

คชาภากับกัญชัยเนื่องจากเจอทุกวันก็อะ
ขชาพาเอาเงินไปขึ้นให้หน่อยไหม

ใช่ทำไมนิสัยไม่ดีอะ

ไปทุกวันนี้โกเว้นก่อน

โอ้ยเพื่อนเพื่อนทิ้งหมดตอนนี้ฉันเอา
ก็เลยเป็นคำถามว่าอะแล้วไอ้คนที่เหลืออีกสี่สี่สี่

ต้องควรจะแบ่งหรือไม่ควรแบ่ง
นี่ไงแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะมีชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมจะเข้ามา
ช่วยเหลือแล้ว เออ เขาจะตามเดี๋ยวเขาจะตามได้คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์หรือรัชชัย เหรอ เหลือยังไงเขาไปไหนแล้วก็ไม่รู้ว่า เออเอาเอาเอาเอาเอา นะอ้าวโอเค ชอบชอบน้องอลินอลันนะฮะ ไปน้องอลินน้องอลันหน่อยไหม
ตอนนี้เนี่ยนะครับก็ไปเที่ยวทะเลครั้งแรกนะครับ

นำทีมลูกฝาแฝดน้องอลินอลันจัดทริปเที่ยวทะเลครั้งแรก

โอปอลกับสามีสามีโอ๊คนะฮะก็เลยจัดทริป
พาลูกชายกับลูกสาวฝาแฝดไปเที่ยวทะเลครั้งแรก

ได้เดินเล่นกันแบบริมหาดทรายนะครับ
โดยน้องอารินมาในชุดนีโมสีส้มมุ้งมิ้ง
ส่วนอลันเนี่ยสวมชุดฉลามน้อยสีฟ้าน่ารักมากเลย

ผมยังไม่เคยพามายูไปทะเลเลยว่

เคยครั้งนึงแล้ว โอ้เธอวิ่งจับมันไม่ไหวหรอกเธอ

คิดดูขนาดอยู่นี่ยังวิ่งขนาดนั้นถ้าสมมุติไปใครเลยวิ่งลงทะเลทำไง
เออแย่สิ พี่ก็ต้องแบบหาบ้านที่เป็นแบบวิลล่าหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
จริงเธอคงเธอคิดดูมันวิ่งขนาดนั้นมันคงเดินชี้ทั้งวันอะ
ไปที่อีกสิ่งหนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน

ทำไมใบเตยซื้อบ้านทีไรเป็นเรื่องทุกที
ครั้งนี้ใบเตยเนี่ยก็เปิดบ้านหรูของใบเตยนะฮะ

กลายเป็นแบบว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบนางก็

ที่คนไปหาว่ามีคนซื้อให้นางถูกต้องไหม
หลังนี้หลังนี้ หลังนี้เลยเหรอก็คือหลังนี้ แหละ
นางก็บอกเลยเป็นบ้านหรูนะฮะย่านรามอินทา

นางซื้อเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ตอบแทนหยาดเหงื่อที่นางเสียไป
บอกว่าบ้านของใบเตยนี่เขาบอกสร้างอลังการ

เธอจำเอาผัวไปเทิร์นเอาผัวไปเทิร์นได้ไหม เธอจำเอาผัวไปเทิร์นได้ไหม นางเล่น เฟซบุ๊ก เรายังไป จำได้ เพลงนั้นใช่ไหม จำได้
บ้านนางอยู่เมื่อประมาณ สามสี่ เดือนที่แล้วสองสามเดือนที่แล้ว ลำยองหนองหินห่าว ปรากเอาที่ร้อง ลำยองหนองหินห่าว เออหนูได้ยินชื่อนี้อยู่แล้ว
เอาผัวไปเถินเอาผัวไปเถิน อยู่ดีค่อยมาออกตลาดสดด้วย

ศรษฐีมาซื้อบ้านให้นางหลังละสิบล้านบาท สระว่ายน้ำหลังใหญ่กว่าบ้านเราอีก จ่ายโอ้เฟค หมายถึงคนจีน จ่ายเงินสด

นางชอบไง

คนเขาก็ถามว่าก่อนหน้านี้มีปัญหาเอาใบเตยอย่างนี้

คนก็ถามนางอีกว่า

บอกว่าก่อนหน้านี้ที่แบบว่าเลิกกับแฟนเลิกกันหรือยัง

เรื่องการแต่งงานตนยังไม่ค่อยกล้าเชื่อและความหวัง
อนาคตยังดีอยู่ก็คงอยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละนางก็ว่า

ช่วงหน้าสามีเก่ามดดำ

วีเริ่มกลับมาผอมยังเธอ ทำไมถึงบอกเริ่มเป็นเสือ

ต้องชำระกันหน่อย อย่างนี้เลยอะ กลับมา

ครับ คุณวีรภาพ
วีรภาพสุภาพภัยบูล
ตอนนี้ออกมาบอกแล้วนะครับว่า
ทิ้งไลน์นานแล้วต่อไปอย่าเรียกผม ว่าเสือ อ๋อ
นั่นไง นั่ ให้เรียกว่า
คุณวีนะฮะ
ถึงแม้จะออกมาบอกว่าตอนนี้นะเป็นเสือทิ้งลายไปแล้วนะครับ
แต่เชื่อนะครับว่าใครเนี่ยก็ยังจับจ้องนะฮะบรรดาสาวของหนุ่มวีวีรภาพอยู่
ว่าสาวคนไหนจะทำให้หนุ่มวีเนี่ยหยุดความเจ้าชู้ลงได้
หัวหิน ชะอำ ครั้งเดียวแล้วพี่พี่พามา
พี่เขาจำได้ดูสิ เออผมยังจำไม่ได้
ทำงานมากไปจนลืมไปว่าพาลูกไปทะเล

ตอนนั้นไปถ่ายน้องที่ใส่ชุดรถสำล้อ

คนดูเราจากหลายประเทศนะคะจากลาวจาก

ความเจ้าชู้ลงได้นะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมีหมอดูทัก
ว่าวีรภาพเนี่ยห้ามแต่งงานเกินอายุ

บอกว่าสำหรับความรักตอนนี้เนี่ยยอมรับว่ามีคนที่กำลังคุยกันเรื่อยนะ
ส่วนตัวแล้วไม่ได้หวือหวากับเรื่องรักสักเท่าไหร่
เพราะมันผ่านช่วงและความรักหวานมานานแล้ว

เป็นคนต้องชอบคนที่เด็กกว่าอยู่แล้ว
ล่าสุดไปดูหมอมาโดนทักนะครับว่า
ห้ามแต่งงานเกินอายุสี่สิบนี่เหลืออีกเวลาอีกห้าปี

แต่ชีวิตวันหนึ่งผมอยู่กับบริษัทอยู่กับเพื่อน
เขาบอกคนที่ผมคุยอยู่ตอนนี้เนี่ยนะฮะก็คิดว่าใช่ที่สุดแล้ว นะครับตอนนี้ผมไม่ใช่เสือแล้วทิ้งไลน์ไปนานแล้วนะผมเป็นคนดีนะครับบางทีการทำความดีไม่จำเป็นต้องบอกคนอื่นก็ได้ วีรภาพสร้างภาพบ่อยมากเลยนะ ฮะ อืมอืมอ้าว ปกติเขาไม่ค่อยออกมาพูดไม่ใช่หรอ แต่รอบนี้ ดูพูดชัดเจน นะ แล้วทำไมวันนี้โอ้ยวีร ภาพ คิด ดูนะวันดีคืนดีเนี่ย
นักข่าวไปสัมภาษณ์ คุณวีเป็นลูกศิษย์คุณกรรชัยเหรอเจ้าชู้คุณกรรชัยเหรอ เนี่ยเอ่อคุณหนุ่มก็เจ้าชู้คุณวีอะเสนียเขาพี่วีบอกว่า

เป็นลูกศิษย์ใช่ไหมตอบว่าไงรู้ไหมตอบว่าอ๋อบังเอิญว่าความเจ้าชู้
ไม่ใช่ไข้หวัดนะครับจะได้ติดกันพี่หนุ่มก็เป็นเขาก็เป็นผมผมไม่ได้เกี่ยวผมได้ติดพี่เขาครับพี่หนุ่มก็เป็นคนเดียวผม
ได้ติดพี่ก็ ดูมันพูดอย่างเงี้ยวีรภาพ นานแล้วหรือเปล่าที่ตอบคำถามนี้ที่ตอบนี้นานแล้ว ทุกวันก็เป็นอย่างนี้แหละวีรภาพอะ เออเอาขอให้ขอให้เลิก
เลิกเป็นเสือจริง ๆ แล้วกัน เหรอมันจะแต่งงานไหมอาวีอะ ก็นี่ไงเขาบอกอยู่ว่าต้องแต่งก่อน สี่สิบเขาอาจจะแต่งก็ได้นะ ใครจะไปรู้กับ คน เอางี้เป็นเสือถ้าจะถอดเขี้ยวเล็บถอดได้แต่แล้วไง อ่า
ไลน์ต้องยังอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวไลน์ยังอยู่ไหม ไลน์ยังอยู่ไหม
จำไว้วีรภาพเสือเนี่ยเวลามันเจ็บมันไม่ร้อง
แต่เวลามันจะขย่ำเหยื่อมันไม่บอกใครเหมือนกัน
บ้านไปต้องไปเคลียร์ปัญหาครอบครัวนะ ระวังเถอะระวังจะเป็นตุ๊ดนะเออ สิงโตนี่

อะไร

ปิดท้ายกันวันนี้ด้วยความกำยำ
ล่ำสันของพระเอกบ้านเราดีกว่า

งานละเอียดทุกคนจริง
ไปดูซิซิกแพคของผู้ชายกล้ามปูกันชัดเลย

สนองนี้ก่อนเลย อ๋อนางบอกให้เล่นข่าวอื่นเพื่อ
เขาจะให้ข่าวนี้ข้ามไปเลย เราไปที่อันดับที่หนึ่งฮะ
ที่คนรู้สึกว่าหัวนมเป็นสีชมพูมีการถ่ายทอดไลฟ์ไปที่จีนเลยด้วยซ้ำไป
เขาฉันเคยถามว่ามาริโอคิดจะทำธุรกิจอะไรบ้างไหม

นี่ไงเขาทำเป็นธุรกิจสารส้มของเขาเลย
ไม้พัทรเดช อ่า รูปนี่ ดูซิคุณไม้ อ่า

อาเล็กธีรเดช อเล็กเนี่ยเด็กน่ารักมาก

พี่หนุ่มคงใช่แล้วเนี่ยไหม
ต่อไปคุณณเดชน์คูกิมิยะนี่ไง
คนที่ห้าไอ้อ้วนเด่นคุณ
เดี๋ยวเอาแค่ชื่อจริงเขาแหมเรียกเขาไอ้อ้วน

เมื่อก่อนคุณพระดำชอบเอารองเท้าไล่คุย

ไม่ค่อยได้เห็นหุ่นเจมมานะเป็นไงก็ไม่รู้

แต่อีกคนนึงที่เป็นขวัญใจของผู้ชายชายจริงหญิงแท้ทั้งประเทศเนี่ย

อีกคนนึงที่มันหล่อวันหล่อคืนเลยคือจริง

เป็นคนที่เล่นกล้ามฟิตกล้ามแล้วหล่อขึ้น

คนที่แบบว่าอายุทำอะไรไม่ได้จริง

คุณป้องนวัดก็แบบหุ่นดีมากเลยใช่ไหม

เซ็กซี่สุดนะ

ก็คือต้องเป็นโตโนภาคินฮะ

เดี๋ยวเราไปที่เช้าข่าวชัดโซเชียล

แผ่นดินไหวนะฮะฝนตกหนักแล้วก็ไปดู

ว่าใครโผทหารใหม่ตอนนี้เขาบอกว่าออกมาแล้วเนี่ย
ตอนนี้เป็นใครอะไรยังไงกันบ้าง

ชัดโซเชียลกันต่อแล้วกันแต่เย็นนี้มาไหม มาค่ะ มาด้วยกันไหมอะ มาแล้วมานี่ มีเรื่องอะไรบ้างมิ้วเอ้ย ค่ะพี่มดดำคะหลายเรื่องเลยเช้าวันนี้ค่ะ
แต่ว่าหนักเนี่ยจะเน้นไปที่เรื่อง
ของแผ่นดินไหวทั้งที่

หนักก็คือพม่าแล้วก็ที่อิตาลีคือวันเดียวกันเนี่ยมันไหวสองประเทศ
คนก็สงสัยว่ามันมีอะไรเชื่อมโยงกันหรือเปล่า
เห็นบอกมีสุมาตราด้วยใช่ไหมฮะ อะไรนะคะ

ใช่ค่ะคือในทะเลที่สุมาตรา
แล้ววันนี้มีข่าวนายกตู่ไหม
ข่าวนายกฉันเป็นเอฟซีนายก
เรื่องจะถามครับคุณไปเที่ยวต่างประเทศกับใครมาครับ
มิ้วไปเที่ยวกับแก๊งเพื่อนพี่หนุ่มแหม

เหรอฮะ แก๊งเพื่อนค่ะพี่หนีเที่ยวไปสิบเอ็ดวัน
เธอทำหน้าที่เคร่งเครียดของเธอต่อไปได้แล้วการอ่านข่าว
นางจะมาถามเรื่องฟงเรื่องแฟนนางไม่ได้
บอกคุณผู้ชมสาระมาแล้วนะครับ โอเค ค่ะ
เคฮะไร้สาระกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว
เราไปที่สาระต่อเราโยนต่อให้มิ้วเลยแล้วกันนะฮะ
ไปกันก่อนครับเย็นนี้กลับมาเจอกันสวัสดีฮะ ครับ